คุณผู้ชมที่อุดรธานีนะคะมีอดีตสมาชิกอาสารักษาดินแดนค่ะ
เมาเหล้า เมาหนักขนาดที่ว่าหลานต้องไปรับตัวกลับมาที่บ้าน อืม
ก็กล่าวว่ารับกลับมาที่บ้านคงจะหลับไปแล้วล่ะ
สักพักได้ยินเสียงดังปั้งทุกคนตกใจวิ่งไปดูที่บ้านหลังนั้น
สภาพที่เจอคือตัวของผู้ชายคนนี้อดีตอาสารักษาดินแดนเนี่ย
กอดเมียตัวเองร้องไห้คงไม่ต้องบอกว่าเมียอยู่ในสภาพไหนนะคะ
เขาเอาแต่บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจแค่ยกปืนขู่เฉยค่ะ
ผู้ชายคนนี้คือนายบุญเพ็งอายุหกสิบหกปีนะคะ

ร้องไห้เสียใจคล่ำคลวนแล้วก็เอาแต่เรียกชื่อนิด

นิดคือภรรยาเขานะคะอรการชะโลบนอายุห้าสิบห้าปี
เขาบอกว่าเขาเนี่ยทำปืนพกสั้นเก้ามมลั่นใส่เมีย
ทำให้เมียเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนที่บ้านพัก
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่แหละค่ะกลางดึกที่ผ่านมา
ชุดสืบสวนสพนสูงก็เข้าตรวจสอบนะคะ
ก็เจอร่างผู้ตายเนี่ยมีรอยกระสุนเข้าที่คอด้านขวาทะลุออกทางซ้าย
มีปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่ในห้องนอนสองปลอกค่ะ

ส่วนนายบุญเพ็งนะคะได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้ายกระสุนฝังใน
กู้ภัยพยายามนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยขัดขืน
บอกว่าจะเข้าไปดูเมียค่ะลักษณะก็คือยังเมาอยู่เลยนะคะ
สุดท้ายต้องให้ญาติมาเจรจาถึงจะยอมไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลค่ะ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะหลานชายเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาไปโยนทิ้งไว้ใต้ต้นมะม่วงใกล้บ้าน
เพราะกลัวว่าผู้ก่อเหตุจะใช้ปืนกระบอกนี้ยิงตัวตายตามภรรยาไป
ก็ถามเขาบอกว่า เขาเนี่ยไปรับนายบุญเพ็งจากบ้านญาติหลังจากที่ไปนั่งกินเหล้ากัน
ซึ่งทันทีที่นายบุญเพ็งเข้าบ้านเนี่ยเปิดฉากทะเลาะกับเมียเลย
แต่เขาก็ไม่ได้สนใจก็คิดว่าเออผัวเมียเนาะก็มาส่งแล้วอะ
อย่างน้อยกลับบ้านปลอดภัยหลานก็เลยขับรถไปบ้านพี่ชายที่อยู่ไม่ไกลนัก
ไม่ถึงยี่สิบนาทีค่ะได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้งปั้งสามนัดด้วยกัน
ตกใจกันหมดเลยเลยรีบวิ่งเข้าไปดูก็เห็นนายบุญเพ็งเนี่ยร้องไห้ก่อศพผู้ตายไปแล้วอะค่ะ
พอถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะเขาบอกเขาทำปืนลั่นใส่เมีย
แล้วตัวหลานชายก็เลยเอาปืนไปโยนทิ้งไว้ใต้ต้นมะม่วงเพราะกลัวว่าเดี๋ยวลุงจะยิงตัวเองตายตามไปอะนะคะ
แล้วก็เลยรีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือค่ะ
ทีมข่าวเราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะคะ บันทึกภาพแล้วก็เสียง
ตอนที่เขาบอกว่าเขาทำปืนลั่นลองฟังดูนะคะ
ถ้าดูจากเวลาในกล้องวงจรปิดก็คือตอนสี่ทุ่มเก้านาทีนะคะ
นัดแรกเนี่ยดังขึ้นมาแล้วทิ้งช่วงประมาณสักสิบวินาทีได้
ก่อนที่จะได้ยินเสียงนัดที่สองแล้วก็นัดที่สามตามมานะคะ
ตำรวจก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดค่ะ
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไปคุยกับลูกชายของนายบุญเพ็งคนเกาะเหตุนะคะ
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเมียใหม่ของพ่อพ่อรักมากเลย
ก่อนหน้านี้ก็ไม่สบายพ่อนี่ดูแลทุกอย่าง
ซักเสื้อผ้ากางเกงในเสื้อในหาข้าวให้กิน

ที่ผ่านมาถามว่าทะเลาะกันไหม
ก็มีทะเลาะกันบ้างตามภาษาแหละผัวเมียอยู่ด้วยกัน
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นข้อมูลจากลูกชายของคนก่อเหตุนะคะ
เขาบอกว่าเมียใหม่พ่อคนนี้เนี่ยชอบสั่งซื้อของออนไลน์
พ่อก็เลยไม่พอใจอยู่หลายครั้งมองว่ามันฟุ่มเฟือยซื้ออะไรเยอะแยะ

แต่เท่าที่เห็นคือไม่เคยลงไม้ลงมือกันเลย
ที่รู้มาที่หนักจริงคือเคยเกิดเหตุแย่งปืนกันมาครั้งหนึ่งแล้ว

พ่อมีข้อเสียคือเล่าเข้าปากเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นคนอารมณ์ร้อน
และพ่อชอบพกปืนติดตัวตลอดคือจะเหน็บไว้ที่เอวเป็นประจำโดยเขาให้เหตุ
ผลว่าพื้นที่เข้าออกบ้านมันเปลี่ยว ถ้าวันไหนเมาหรือรู้สึกโมโห ก็ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าค่ะ ร้องไห้ทุกอย่างผมก็คิดว่า ไม่น่าเกิดหรอก
เพราะว่าแกรักลูกแกรักแพทย์คนนี้แกมากจริงอะ
ใช่ครับ เพราะกรณีที่ตอนผมอยู่อะ
คนตายก็ไม่เคยจะไปแย่งไปอะไรนะ
เวลาเห็นพ่อถือปืน แกก็จะหลบเข้าห้องนอน
แต่ผมก็ไม่ได้อยู่นี่มานานจะปิดปีแล้ว
เวลาแกเมาเนี่ยพอหายเมาแล้วก็เป็นอีกคนนึง

ใช่คือเนี่ยคุณผู้ชมส่งมาเหมือนที่พี่อุ๋ยถามเมื่อกี้เลยค่ะว่า
คนก็ถามอีกว่าถ้าบอกว่าเอาปืนขึ้นมาขู่

ถ้าไม่ขึ้นนกมันก็ไม่ลั่นหรือเปล่า เนี่ยค่ะ นี่
แล้วนัดที่หนึ่งกับนัดที่สองมันก็ทิ้งช่วงด้วยนะ
ทิ้งช่วงประมาณสักสิบวินาทีได้
แต่ว่าเขาบอกว่ายื้อแย่งปืนกันไง
แล้วตัวของคนก่อเหตุเองก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
ได้คุยกับแม่ของคนตายนะคะ
ก็เข้าไปเก็บของของลูกสาวอะค่ะ
เขาบอกว่าจริงทั้งคู่ก็รักกันดีอะ

แม่บอกแม่ก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันนะ
แม่ก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนที่ทุกคนส่งคอมเมนต์มานี่แหละ
แต่พอเห็นเขามาร้องไห้ยกมือไหว้ขอโทษ

เพราะที่ผ่านมาก็เห็นว่าดูแลลูกสาวดีมาโดยตลอดนะคะ

เราคุยกับหลานชายของนายบุญเพ็งคนก่อเหตุนะคะ
ที่เป็นคนไปรับนายบุญเพ็งกลับมาจากวงเล่าอะเนี่ย

ว่าวันนั้นเขาเมาหนักมากเลยเหรอ

หลานบอกไม่ได้หนักขนาดนั้นนะพี่
แต่ว่าพอไปส่งถึงบ้านก็ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
แล้วเสียงปืนมันก็ดังขึ้นมาเลย
ก็เห็นผู้ตายเพื่อนนอนอยู่กับข้างเตียงนะครับ

แกก็ร้องไห้กอดศพครับ

เล่นปืนบ่อยไหม ก็เห็นแกเอามา
ทะเลาะอะไรกันบ่อยไหม ก็

ว่าเนี่ยเป็นการพูดคุยกันกับผู้ตายคุณนิดนะคะ
ส่งข้อความไปบอกว่าเออเนี่ยผัวมากินเหล้าอยู่ที่บ้านนะ
เธอก็ตอบกลับมาว่าเออ มีอะไรเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
แล้วก็บอกเนี่ยเพิ่งจะไปโรงทานกันมาเมื่อยแล้วอยากพักผ่อน
แล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า งอนเหรอเธอก็ส่งแค่ข้อความหัวเราะกลับมาเฉย
เนี่ยงอนเหรอเนี่ยเขาส่งมาห้าห้าห้าอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งจริงแล้วเขาบอกว่าโดยปกติอย่างที่บอกค่ะว่าคุณนิดเนี่ยเธอไม่สบายใช่ไหม
คือเธอค่อนข้างจะมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงปกติก็เลยไม่ค่อยชอบออกไปไหน
ก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้งอนจริงไหมที่แบบว่าสามีออกมากินเหล้าแล้วกลับบ้านดึก
กลับไปทะเลาะกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าตอนนี้อายัดตัวนายบุญเพ็งเอาไว้อยู่ระหว่างการรักษาอาการบาดเจ็บ
จากที่ถูกปืนลั่นใส่แขนซ้ายเพราะว่าที่ตัวเขาก็มีร่องรอยถูกยิงเหมือนกัน
เดี๋ยวตำรวจจะตรวจหาเขม่าวดินปืนค่ะ
แล้วก็จะสอบปากคำถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น
เพื่อสรุปสำนวนคดีนะคะ หลายข่าวนี้ก็คือมันมีปืนอยู่กับตัวนะ เกือบทุกข่าวที่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าอู้คนไทยเดี๋ยวนี้ มีปืนทุกบ้านเลยเนาะ หากันพกติดตัวง่ายเลย